ยังมีอีกหนึ่งรายการคือฟุตบอล
แข่งขันรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับ
ก็คงจะเป็นงานที่ยากขึ้นไปอีกลำดับหนึ่ง

ครับเกมที่ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ

แพ้ให้กับทางคู่แข่งตกรอบแรกกันไปดูกันหน่อยนะครับ
นี่เป็นจังหวะนะครับ ที่มีการใช้
ก่อนที่ให้จุดโทษซีเรียเสื้อแดงคู่แข่ง
ของทางญี่ปุ่น แล้วก็เป็นอับดุลรามานบาราคัต
สังหารไม่พลาดครับซีเรียนำก่อนหนึ่งต่อ

ส่วนซีเรียเสมอกาต้า สองสอง ครับจากนั้นครับ
นาทีที่สามสิบครับยูกิโซมะยิงหน้าเขตโทษ

โค้ชที่เป็นอดีตผู้ช่วยนิชิโน่นะครับโมริยาสึนะครับมาคุม
ทั้งชุดใหญ่แล้วก็อยู่ยี่สิบสามด้วย

เอาดินดาลีใช้ความเร็วกระชากจากกลางสนาม
แล้วก็ยิงประตูชัยครับซีเรีย
แซงญี่ปุ่นท้ายเกมชนะ สองหนึ่ง ครับ
เก็บสี่แต้มเท่ากับซาวดีอาราเบีย

พวกเขานั้นแพ้รวดยังไม่มีคะแนน
รั้งท้ายกลุ่มบีตกรอบแรกแน่นอนแล้วนะครับ

ส่งผลกระทบถึงทีมไทยโดยตรง

เนื่องจากว่าการคว้าโควต้านะครับ

ถึงจะได้ไปโอลิมปิกนะครับกรณีที่ญี่ปุ่นเนี่ย
ซึ่งเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกเนี่ยเข้าถึงรอบรองในครั้งนี้เนี่ย
ก็จะได้อีกสามทีมที่เข้ารอบรองเนี่ยคือ

ต้องหาโควต้าเพียงแค่สามทีมในรายการนี้เท่านั้นนะครับ

เราต้องไปนะครับไปรอบแรก

ทุ่มสิบห้าพรุ่งนี้ที่ราชมังคลากีฬาสถานครับ